ออกมาเล่าอุทาหรณ์เกี่ยวกับการใช้หยดน้ำมันกัญชากันหน่อยนะคะ
เพียงแค่หยดเดียวหยดเดียวเอาชีวิตไม่รอดแล้ว

จริงคุณเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ก่อน

พศก็เลยขอเล่าประสบการณ์ไว้เตือนภัย
เขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด
เหตุจากการสั่งซื้อน้ำมันกัญชามาจากรายการโทร

ก็เลยคานลงจากเตียงมา ค่อยๆเอาขาลงมาแล้วก็หยิบโทรศัพท์โทรหาลูกน้องให้มารับไปส่งโรงพยาบาล
พี่แบบว่าเกือบตายอะแบบว่าโอ้โหอ้วกนะอ้วกปวดหัวแบบโอ้แบบ เสร็จแล้วคุณหมอบอกยามันแรงอะไรอย่างที่ก็เอาขวดนั้นน่ะให้คุณหมอดูแล้วก็พี่ก็หลับไปเลย
นี่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยเอาไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าหยดน้ำมันกัญชาหนึ่งหยดเนี่ยทำมาจากใบกัญชาหลายใบ
มีความเข้มข้นมากเพราะว่ามันต้องสกัดมาเป็นน้ำมันหอมระเหยอะ ถูกต้องแล้วแล้วเขาบอกว่าคนที่ควรจะใช้จริงๆเนี่ยก็คือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เท่านั้นนะคะ
อย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าสั่งซื้อแล้วมาใช้เดี๋ยวจะเอาชีวิตไม่รอด
รายถึงชีวิตเลยนะคะย้ำเตือนกันเอาไว้
มีหลายรายนะมีข่าวออกมาเยอะแยะเลย
ต้องแล้วนะคะก็ฝากกันไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะคุณผู้ชม